อันนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น

คือกระบะน้ำเงินเนี่ยเขาลงสะพานมาแล้วมาตัดหน้ากระบะขาวตู้ทึบ
แล้วสุดท้ายนี่คืออยู่ในสภาพแบบนี้เลย
โอ้โหนี่เห็นภาพเคลื่อนไหวกล้องวงจรปิดนะทั้งฝุ่นทั้งควันคือตลบอบอวนไปหมดเลย

ใช่กระบะคันนี้คันสีน้ำเงินคือเขาลงมาจากสะพาน
แล้วมันลงมาจากสะพานเป็นจังหวะมาตัดหน้า
กระบะขาวตู้ทึบนั่นน่ะทำยังไงอะ
ก็พุ่งชนเข้าไปแล้วเดี๋ยวดูสภาพนะ
ว่ากระบะน้ำเงินมันอยู่ในสภาพไหนขอดูเป็นภาพนิ่งหน่อยค่ะ
อยู่ในสภาพแบบนี้นั่นแหละ

ของคันกระบะขาวโอ้โหมุมนี้มุมนี้คุณผู้ชม

แล้วมันไปอัดไอ้ตรงเสานี่อืมใช่
ก็กระบะน้ำเงินสภาพอยู่ตรงนี้
จุดตรงนั้นเนี่ยคือถนนสุขุมวิทขาเข้าสัตหีบค่ะ
ที่ชนบุรีเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนะนะในที่เกิดเหตุเนี่ยกระบะ ตู้ทึบสีขาวเนี่ยนะคะ
คนขับคืออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนายพงพิพัฒน์ลิ้มโพย้อย ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะ
ฝั่งกระบะตู้ทึบอะส่วนบนฝากระโปรงของเขาเนี่ยมีอีซูซูสีน้ำเงิน
เกยทับอยู่นายไพโรธชุมละอองอายุหกสิบห้าปีเป็นคนขับก็ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในรถนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนะนำตัวคุณลุงเนี่ยออกมาก่อน
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ อื
ถามฝั่งคนคันคันขาวหน่อย เขาบอกว่าผมอะขับรถมุ่งหน้าจะไปสัตหีบแหละ ครับ
ผมก็ลงสะพานมาแต่ว่าคันกระบะน้ำเงินน่ะเขาเปลี่ยนเลนกระทันหัน
เหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนเข้ามาในเลนขวา ใช่ชนเลยค่ะ
พอลงมาจากเลนซ้ายปุ๊บเขามาเข้าเลนกลาง
หน่อยหนึ่งเขาก็เบียดเข้าหน้ารถผม โอ้ยเนี่ยพอบอกแบบนี้ปุ๊บ
ผมก็รถผมไม่รู้จะหักไปทางไหนก็พุ่งชนอย่างจังเลย

คุณผู้ชมลงจากสะพานมาทิ้งระยะหน่อย

มันมีแรงส่งไง มันมีแรงส่งนะ ใช่

นี่ถ้าไม่มีไอ้เสาโครงนี้นะน้ำแข็งดอมไปอีกนะ
แล้วเดี๋ยวไปเจอเลนฝั่งนู้นสวนมาไง นี่แหละครับอันตรายครับ